คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอันเนื่องมาจากแมลงพลัด
คืออยากรู้เหมือนกันว่าหน้าตาเป็นยังไงไปดูหน้าตากันก่อนนะคะ
แมลงพลัดคนใต้ก็จะบอกว่าแมงพลัดอ่านี่ค่ะเอาไปเขาเอาไปทำอาหารไปคั่วกะทิ
เคยเห็นข่าวว่าแมลงพลัดเนี่ยราคาแพงกว่าเนื้อหมูอีกนะกิโลละสองร้อย
กระถิ่นต้นใหญ่อะใช่แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งอายุ๓๐
ขับรถกระบะผ่านมาแล้วก็ตะโกนถามว่าจับแมลงพลัดกันให้หมดต้นเลยหรือไง
แล้วกลับเข้าบ้านย้อนกลับมาพร้อมขวานแล้วก็ไปที่กลุ่มชาวบ้านที่จับแมลงอยู่อะ
ไล่ฟันเขาเอาทำไมอะเนี่ยเขาเจ็บกันสามคนแล้วก็เจ็บหนักคนนึงอะค่ะ
คาดว่าโกรธที่ชาวบ้านไปแย่งจับแมลง แต่แล้วแต่ก็ไม่ใช่ต้นกระถิ่นของบ้านตัวเองใช่ไหม
ใช่ไงไม่ใช่ของตัวเองไงแต่มีประวัติว่าเคยเอาขวานไปไล่ฟันคนมาแล้วด้วยอะ
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะตำรวจภูทรหลังสวนได้รับแจ้งว่ามีคนถูกทำร้ายร่างกาย
ได้รับบาดเจ็บสามคนแล้วหนึ่งในนั้นอาการสาหัสนะคะถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบคนที่บาดเจ็บสาหัสก็คือนายสมใจแย้มสกุลอายุห้าสิบสองค่ะ
ขวานฟันที่คอเป็นแผลลึกเลยนะคะคือลึกไปถึงกระดูกเลยอะค่ะ
กระโหลกศีรษะร้าวด้วย ส่วนอีกรายบาดเจ็บเล็กน้อย
นางสาวนัชชาแย้มสกุลนะคะซึ่งเป็นลูกสาวของนายสมใจที่เจ็บหนักอะค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุพ่อกับญาติก็ไปช่วยกันจับแมลงพลัด
ต้นกระถิ่นเทพาริมถนนค่ะไม่ใช่บ้านใครคนใดคนหนึ่งครับ
อยู่ที่ริมถนนสายนางพญาบางมั่นอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
ช่วงนี้หน้าฝนแมลงพลัดมาเยอะมากินใบกระถิ่น
ชาวบ้านไปจับกันเป็นสิบสิบคนเลยนะคะเอาไปขาย
คนใต้เขาชอบกินเอาไปคั่วกะทิอะไรแบบนี้ค่ะ
จังหวะนั้นนายสมพัฒน์มุสิกสารอายุสามสิบ
ขับกระบะผ่านมาแล้วก็มีคนนั่งในรถกระบะมาด้วยสองสามคนนะนะ
นายสมพัฒน์ตะโกนเลยจะจับแมลงพลัดกันให้หมดต้นเลยหรือไง
อืม ตะโกนแบบโมโหอะ แล้วก็ขับรถกลับบ้าน
แล้วก็ขับย้อนออกมาแต่คราวนี้เอาขวานมาด้วย
ขวานยาวเป็นเมตรเลยนะคะวิ่งเข้ามาที่กลุ่มชาวบ้าน
ทุกคนก็วิ่งหนีเอาตัวรอดเนี่ยลูกสาวบอกว่าพ่อถูกฟัน
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็มีชาวบ้านอีกคนนึงถูกฟัน

ไม่รู้จักตอนนั้นหลูอยู่ด้วยไหม
ลูกก็วิ่งไปห้องพอจอดรถลูกก็วิ่งไปเลยค่ะ
ลงจอดรถถึงเขาก็ลงมาถึงก็ถือขวานเลยค่ะ
คือเจ้าฟันเจ้าฟันใครก็ได้ที่คว่างหน้าวันนั้น

คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่าคนก่อเหตุเหมือนคนบ้าเลยอะ
บ้าคลั่งวิ่งถือขวานไปไล่ฟันชาวบ้านอะ ทั้งผู้หญิงทั้งเด็กเนี่ยไล่ฟันเขาหมด ครับ
เนี่ยนะคะก็เลยมีการชุลมุนต่อสู้กันขึ้นมาเพราะชาวบ้านแถวนั้นก็เข้าไปช่วยด้วย
ก็มีคนถูกขวานฟันเข้าที่ปากเป็นแผลยาวสองเซนนะคะแล้วก็แย่งขวานเอาไว้ได้ชาวบ้านมาช่วย
มือขวานก็เลยวิ่งหนีหลบหนีเข้าไปในป่า ไม่มันก็หยิกควันมามาเข้านี่เลยแล้วก็เดินมา ซึ่งเห็นเห็นต้นกำลังอุ้มอุ้มหลูอยู่เนี่ยต้นอุ้มหลูอยู่ มือหนึ่ง ซึ่งว่าไอ้นั่นกำลังจะ ซึ่งว่าเมียต้นเอาเอามือขึ้นไปหลับคว้านอยู่ นั่นเลย ทีมอยู่แล้ว
พื้นตอนนั้นโดดเข้าไป เข้ามาก็ พอเข้ามาก็มันก็ ผมเข้าไปทันที เออดึงกว้านอ๋อ
ขวัญโมก็รับติดดี ครับซึ่งก็เลยเที่ยวทั่วป่า ก็ช่วยตอนนั้นมันก็ปวดมันรัง
อืมรู้รู้สึกเพื่อบางกลัวตายไหมตอนนั้น

ก็เป็นห่วงแต่เพ่เลย เป็นห่วงทางรู้ทางเมียนะ
พันตำรวจเอกนิรันดร์กันจูผู้กำกับการสภ.หลังสวนบอกว่าตอนนี้ให้ตำรวจลงพื้นที่ปิดล้อมป่าที่คาดว่าคนก่อเหตุหนีเข้าไปซ่อนตัวอยู่ค่ะ
แต่การปิดล้อมจับกลุ่มก็ต้องระวังเพราะไม่รู้ว่ามีอาวุธหรือเปล่า
แล้วก็จะต้องจับตัวให้ได้
ชาวบ้านกลัวมากตอนนี้ค่ะกลัวจะย้อนกลับออกมาไง
แล้วก็ไม่รู้จะออกมาตอนไหนยังมีขวานอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
ชาวบ้านบอกว่าเนี่ยคนนี้นายสมพัฒน์คนนี้
เคยมีประวัติใช้ขวานทำร้ายคนในพื้นที่มาแล้วด้วยนะคะ
สาเหตุที่ก่อเหตุครั้งนี้คาดว่าน่าจะเห็นชาวบ้านไปจับแมลงพลัดกันเยอะ
ต้นกระถิ่นต้นนี้อยู่ใกล้บ้านตัวเองแต่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่บ้านตัวเองนะ
คืออยู่ใกล้โมโหเห็นชาวบ้านมาแย่งจับแมลง
ก็เลยเอาขวานมาไล่ฟันชาวบ้านเขาอะ ดูสิ
ยังหนีอยู่นะฮะ อืม ค่ะ